วิธีการวัดความเมาแบบไม่ต้องใช้เครื่องเป่าแอลกอฮอล์

อ้าวไม่ตรงได้ไงตีนผมอยู่บนเส้น
ใครขำสารภาพมา

ลงเท้าแรงมาก ตึ้งตึ้ง ใช่

ตรงแต่พี่คนนี้บอกไม่ตรงได้ไง

ว่าไงครับนี่ตะเบ๊ะแบบเข้มแข็งเลย

ถึงในโรงพยาบาลเพราะเมียงอน

แต่ทีนี้ลักษณะของนายสมโพธิเนี่ยนะเขาเหมือนคนเมา
เหมือนเมาเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลก็กลัวเขาจะมาอารวาส
ใช่ก็เลยแจ้งตำรวจไงพอตำรวจมาถึงปั๊บ
นายสมโพธิยืนอยู่หน้าห้องฉุกเฉินแล้วก็บอกว่า
ผมไม่ได้มีเรื่องทะเลาะวิวาสอะไรนะผมมาตามเมีย

คุณต้องพูดแบบเข้มแข็งเหมือนเขารายงานให้กับตำรวจฟัง
ตอนตำรวจมาถึงเขาตะเบ๊ะแล้วบอกผมอยู่ที่นี่ครับผมมาตามเมียครับ

ผมอยู่ที่นี่ครับผมมาตามเมียครับประมาณนี้
นี่แหละค่ะแต่ว่าตำรวจก็ตรวจสอบเบื้องต้น
ว่าอุปกรณ์อุปกรณ์ทางการแพทย์มันเสียหายอะไรไหม
ไม่เสียหายนะคะก็ต้องเอาตัวนายสมโพธิเนี่ยไปที่โรงพัก
เพราะว่าดูทรงแล้วเมาแต่นายสมโพธิบอกว่าผมไม่ได้เมา
ก็เลยมาทดสอบกันไม่ต้องเป่าแอลกอฮอล์หรอก
สุดท้ายเดินเซเดินเฉแบบนี้ก็ต้องเอาตัวเข้าห้องขัง
สงบสติอารมณ์ก่อนทีเนี้ยพอเช้าต่อมาเนี่ย
ก็สั่งเมาแล้วเอาตัวออกมาจากห้องขังนี่
แต่เขาก็เล่าเรื่องเมียได้แบบมีเหตุมีผลเหมือนกันนะคุณ

พอพูดอะไรผิดหูไม่ได้ก็จะ เปิดอาลาด
ผมก็วิ่งตามผมวิ่งตามไปมันจะวิ่งออกถนนนู่นน่ะ
ผมก็เป็นทหารเก่าทหารบ้านซึกพี่

นี่คือเขาเป็นห่วงเมีย
ถูกต้องแล้วนี่คือเขาบอกแล้วไงว่าเขาเป็นทหารเก่า
คุณถึงบอกว่าทำไมเขาตะเบ๊ะทำไมเขาดูท่าทางแบบขึงขังแม้กระทั่งเมาก็ตาม
เข้มแข็งจริงนะฮะผมเป็นห่วงเมียเมียผมโอ้โหชอบไปวิ่งให้รถชน
ใช่นี่ตะเบ๊ะตำรวจเลยเห็นไหม
แล้วตำรวจก็ปรับเขาไปแหละเปรียบเทียบปรับหกร้อยแต่แต่คุณผู้ชม
ยกมือไหว้ขอบคุณตำรวจใหญ่เลยแล้วก็บอกว่าผมบอกเลยนะ
ตำรวจนางรองเป็นที่พึ่งของประชาชนแบบที่แท้จริงเลยล่ะ
นี่ยกมือไหว้แล้วสัญญากับตำรวจด้วย
คุณตำรวจครับเดี๋ยวผมจะคุยกับเมียผมดี
ไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้อีกครับผมนี่สัญญาไว้เลยนะคะ
เออนะเหตุจากการมาตามเมียเหตุจากการห่วงเมียนะฮะ